สายใหม่ต้องรอดค่ะได้พาเยาวชนอายุ สิบแปด ปีที่ประสบเหตุถูกเด็กช่างกลขี่รถตามประกบ
แล้วก็รุมกระหน่ำฟันเนี่ยนะคะพาไปแจ้งความที่สนสายไหม
ค่ะนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมค่ะ เราจะเห็นผู้ชายสวมเสื้อสีฟ้า
นะคะคือเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นสามคนแล้วคู่กรณีเป็นนักเรียนช่าง
ขี่มอเตอร์ไซค์ประกบให้เขาจอดแล้วคนที่สวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ปิดบังใบหน้า นำโดยเสื้อฟ้าเนี่ยค่ะก็ไล่ฟัน
แล้วมีคนตามมาสมทบรวมเป็นหกคนล้อมกรอบฝั่งคนเจ็บเอาไว้ค่ะ
มีคนนึงเนี่ยนะคะ ถูกรุมฟันไม่ยั้งเลยค่ะ
เพื่อนอีกคนนึงก็ไม่มีอาวุธไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ยืนมอง
ครับ นี่พอหนำใจแล้วก็ขี่รถออกไปค่ะ
นี่เกิดขึ้นหน้าอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งตรงข้ามซอยเพิ่มสินยี่สิบ
ที่เขตสายไหมโอ้โหมากันเป็น เป็นแก๊งเลยอะนะคะ
วันนี้ในเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
รวมถึงครอบครัวของผู้บาดเจ็บนายจีรพงศ์หรือเจลอายุ สิบแปด ปีนะคะ
ก็พากันไปแจ้งความกับตำรวจในเจลผู้บาดเจ็บเนี่ย
ไปในสภาพที่ยังไม่หายดีเลยนะคะมีแผลที่ถูกฟันต้นคอซ้าย
ห่างจากเส้นเลือดใหญ่ไม่กี่เซนค่ะต้นขาขวาแผลลึกถึงกระดูก
นิ้วก้อยและข้อศอกขวาถูกฟันค่ะเนี่ยค่ะก็ไปแจ้งความ
ในสภาพที่ยังสาหัสแบบนี้นะคะในเจลเนี่ยเล่าบอกว่าวันนั้นเขากับเพื่อนรุ่นน้องอีกสองคน
คืออ้นกับปอนเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามปกติ
แล้วสังเกตว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีมาประกบขับเบียดให้เขาจอดข้างทาง
หลังจากนั้นก็เอามีดฟันรุ่นน้องของเขา เจลก็เลยใช้มีดที่เอาพกมาด้วยเนี่ยป้องกันตัว
แต่ว่าสู้ไม่ไหวค่ะเขาก็เลยเสียหลักพอเสียหลักปุ๊บก็ถูกรุมอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ ครับ
สาเหตุเนี่ยคาดว่าอีกกลุ่มนึงต้องการที่จะเอาพวงกุญแจที่มีสัญลักษณ์ของสถาบันค่ะ
เขาบอกส่วนตัวเนี่ยก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยค่ะ
ตอนแรกเขามาถามว่ามึงเรียนไหนอะไรแบบนี้ครับ

เขาจอดแบบว่าสมมุตินี่เป็นรถผมนะครับ

ข้างเลยไม่ครับคือเขาบีบบีบให้ผมชิดฟุตบาท
เรียนไหนแล้วก็บอกมึงถอดมา

คิดว่าเป็นเรื่องของเรื่องของสถาบัน
ไหมสาเหตุ น่าจะ
เขาก็ดอบเรียนไว้เขาต้องมาช่วยที่บ้านทำงาน

ครอบครัวบอกว่าต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

กี่คนได้ค่ะลุมสองลุมสามคน ห้า
เนี่ยค่ะมาสมทบอีก
พ่อแม่ของผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่า
ห่วงมาตลอดเลยตั้งแต่ลูกเลือกเรียนสายอาชีวะ
เขาใช้วิธีไม่ให้ลูกไปไหนมาไหนตามลำพังให้พ่อไปรับไปส่ง
แต่ครั้งนี้ลูกชายแอบไปเอง
ก็ยอมรับว่าลูกเกเรบ้างตามภาษาวัยรุ่นแต่

ขอฝากเรื่องนี้ถึงหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ปัญหาให้หมดไปด้วยค่ะ
รู้ ว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
แต่ก็พยายามที่จะห้ามปามแล้วก็สอนเขาว่าให้หลบให้เลี่ยงซะ
แต่ครั้งนี้ก็คงจะจะหนีไม่ได้ครับ
คุณจะหนีไม่ได้จวนตัวจริงๆถึงต้องถูกกระทำเช่นนี้ครับ

ผมว่าน่าจะมีมาตรการใหม่ๆออกมาจัดการเรื่องนี้นะ
ผมก็ไม่ไม่ไม่อยากจะแนะนำนะครับ
เพราะว่าบุคลากรทางการศึกษาเขาก็ มีความรู้พออยู่แล้ว
เขาน่าจะมีวิธีการที่จะมาแก้ไขตรงนี้ได้ดีดีกว่า

ทางรองผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลสายใหม่ให้ข้อมูลบอกว่า
รู้แล้วนะคะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีเนี่ย
อุกอาจมากประกบเหลียวลงแบบนี้เลย

เห็นแล้วก็แบบใจเต้นเลยนะคะ

ส่วนการแจ้งข้อหาขึ้นอยู่กับพฤติการก่อเหตุของแต่ละคน
เบื้องต้นมีความผิดฐานพกพาอาวุธก่อเหตุรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนข้อหาพยายามฆ่ายังไม่สามารถยืนยันได้ในขณะนี้ค่ะ